เขาบอกว่าเหมือนกับรีวิวอโวคาโดเป็นพระในพื้นที่จังหวัดบุรีรำ
แต่ล่าสุดพระพยอมเห็นคลิปนี้แล้วท่านไม่ปลื้มเลยนะคะ
ก่อนที่จะบอกว่าไม่ปลื้มเพราะอะไร ลองดูคลิปรีวิวอะโวคาโดก่อนค่ะ ก็โอ้นี่เขาปอกอย่างนี้นี่ นี่เดี๋ยวจะชิมให้ดู
อะไรแบบนี้นะก็โอ้เป็นคนยุโรปเลยแต่นะแต่ก็มาอยู่ไทยนานนะก็ไม่ค่อยได้ชั้นผลไม้ยุโรปเท่าไรเพราะว่ากำเนิดเกิด
ก็อยู่ไทยเลย เดี๋ยวจะชิมให้เบิ้งเนอะ

นี่ค่ะพี่ ก๊อฟ อันนี้เป็นพระที่อยู่เมืองไทยใช่ไหม

เขาบอกว่าเป็นสำเนียงแบบเหมือนภาษาไทยผสมกับภาษาถิ่นฟิลแบบอีสานใต้
กึ่งไปทางประเทศเพื่อนบ้านหรืออะไรแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นลีลาที่ก่อนหน้านี้พระสงฆ์รูปนี้
แล้วก็ถูกแชร์เป็นไวรัลเลยนะคะ เมื่อสักครู่ทีมงานเราทำเสียงเหมือนด้วยนะ
คือล่าสุดเนี่ยพระพยอมเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว ได้เห็นคลิปนี้แล้วท่านบอกว่าไม่ปลื้มเลย
ไม่ปลื้มเลยเพราะว่าพระพยอมนะคะท่านให้ความเห็นแบบนี้
ท่านบอกว่าท่านได้ดูคลิปแล้วอะค่ะคือเอาจริงนะเหมือนกับพระรูปนี้ในคลิปเมื่อสักครู่
ไม่เหมือนกับไม่เคยฉันอะโวคาโดหรือเปล่า อืม
ท่านก็เลยฝากบอกพระในรูปเมื่อสักครู่ในคลิปเมื่อสักครู่หน่อยนะคะว่าถ้าฉันอะไรแล้วอร่อย
ก็อย่าถึงขั้นเพอร์เจอร์คือเปรียบเสมือนแบบอย่าทำตัวเหมือนด่วงกินขี้ควายหรืออะไรแบบนี้
แรงเหมือนกันคือเหมือนกับวนอยู่ในกองขี้ควายหรืออะไรนะคะ
พยอมท่านบอกแบบนี้นะคะก็เลยเหมือนกับว่าถ้าฉันอโวคาโดอร่อย
ก็อย่าลำพึงลำพันคือเหมือนกับพยายามอยากจะติด
อย่าติดใจไปหลงหรือไปพร่ำเพ้อพรรณนาควรจะมีการเก็บอาการสงบเสงี่ยมเจียมตัวหน่อย
อะไรที่ไม่เหมาะสมก็ไม่ควรที่จะมีการโพสต์คลิปออกมา ทีนี้พระพยอมบอกว่ากรณีที่มีการรีวิว
อะโวคาโดการกินอะโวคาโดแบบนี้ค่ะคือไม่เป็นอาบัตินะคะ
แต่ว่าชาวโลกอาจจะมองว่าเป็นโลกะวัชชะไหมอาจจะถูกติเตียนจากชาวโลกหรือว่าประชาชน
พุทธศาสนิกชนที่เห็นคลิปนี้อาจจะมีการตำหนิติเตียน
หรืออาจจะทำให้กระทบกับเรื่องของสงฆ์หรืออะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ
เพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่าแม้ว่าโซเชียลจะมีความก้าวหน้า
แต่ก็อยากจะให้เผยแผลพระพุทธศาสนาในโซเชียลในทางที่ดี
คือไม่ควรจะเพอร์เจอร์เมื่อกินอะไรแล้วอร่อย
อาจจะทำให้เกิดกระแสศรัทธาในทางที่ไม่ดีได้อะนะคะ
ลองฟังเพิ่มเติมหน่อยค่ะ เขาเรียกเก็บอาการไม่ค่อยอยู่ เอ่อยังไงก็ตามนะ
อร่อยจังน้ออร่อยจัง
ถึงกับออกปากชมแบบ ติดปาก
พุทธเจ้าใช้คำว่า ภิกษุที่ฉันอะไรอร็ดอร่อย

ท่านใช้คำว่าตัวกังสลกะ
กังสารกะนี่มันเหมือนกับ ด้วงอะไรที่มันกินขี้ไฟอะ
คือถ้าเอาภาษาแบบชาวบ้านชาวบ้านคือต้องสำรวม

จะอร่อยหรือไม่อร่อยท่านก็ต้องสำรวม
เพราะว่าท่านเป็นพระอย่าไปแสดงว่าท่านชอบ
ท่านรักโลกกบหลงอะไรเนี่ยอย่าไปแสดงออกอะไรประมาณนี้